ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มี
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าหนี้เป็นแล้วเลิกยาก
และนี่ไม่ได้ทำร้ายแค่เราที่เป็นคนก่อหนี้
แต่นี่เป็นแล้วตกทอดไปถึงลูกหลาน
เป็นมรดกหนี้ที่ทุกคนในครอบครัวต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ไม่ว่าจากคนที่ร่างกายสมบูรณ์
หรือคนที่สมบูรณ์แค่หัวใจก็ตาม

แต่ก่อนพ่อกับแม่ทำการเกษตรพอเกิดน้ำท่วม
พืชผลเราเสียหายหมดเลย

เหมือนสิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ครอบครัวของฝนมีทั้งหมดแปดคนนะคะ

คือน้องครีมแล้วก็น้องเฟส
แล้วก็มีหลานอีกคนนึงชื่อน้องนัท
แล้วก็มีน้องสาวคือน้องมนต์
แล้วก็มีตั้งเป็นแฟนของน้องมนต์

ปัจจุบันก็ทำอาชีพทำนาทำไร่อ้อย
รายได้ของแต่ละเดือนมันก็ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย
แต่ละเดือนเราต้องใช้หนี้ต้องตัดดอกเขาประมาณหมื่นบาท

เรากลัวไม่มีที่จะจุนเจือครอบครัวของเรา
หนี้ก้อนแรกก็คือพ่อไปกู้มา

เพื่อมาทำบ้านทำการเกษตรด้วย
จากเป็นหนี้ก้อนแรก ผ่านมาเจ็ดปี
ตอนนี้เป็นหนี้ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
แต่ก่อนแม่เป็นเสาหลักของบ้าน

แล้ววันหนึ่งแม่ก็เริ่มไม่สบาย
แม่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์

ปวดข้อ ปวดกระดูก

แต่หนักเข้ามันทนไม่ไหว
ลูกเองไม่ได้เนอะต้องนอน
ทุกวันนี้ก็ทำงานบ้านที่มันมันพอทำได้นะคะ
พ่อแม่ทำงานหนักไม่ไหว
มันแย่ที่แม่ไม่สามารถจะทำงานได้เหมือนเดิม

พ่อก็แยกทางไปมีครอบครัวใหม่

แล้วก็ดูแลทุกคนในครอบครัวด้วย

เราก็ไม่รู้ว่าเออเราจะต้องทำยังไง
ก็คิดหนักเหมือนกันค่ะ
ปีแล้วจ้ะที่ฝนทำงานหนัก
พี่ฝนมาเป็นเสาหลักแทนแม่
ลูกเขาก็ไป หาเงินมาใช้หนี้
แม่ก็สงสารลูกเขา ที่ต้อง ลำบาก
ผลช่วยเหลือทุกคนในครอบครัว
เวลาฝนทำงานเหนื่อย
ผมก็รู้สึกสงสารเขา
หนี้ก้อนนี้ทำให้เราลำบากมาก
ทำให้เราต้องดิ้นมากดิ้นลนมาก

ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเงินก้อนที่ไหนไปใช้หนี้เขา
เหนื่อยมาก มันเหนื่อยใจค่ะ
คือฝนก็คือรักแม่แล้วก็น้องมาก
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นปัญหาของครอบครัวเลยค่ะ
หนูชื่อมนฤดีหลักธรรมค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องมนต์ค่ะ
อายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
ไม่สามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้
เริ่มเป็นตั้งแต่อายุหกขวบเป็นต้นมาค่ะ
ตอนนี้ก็มีพี่ตั้งเข้ามาช่วยดูแลค่ะ
ผมอนุชานุภวานครับ
อายุ สามสิบ ปีครับ
แขนข้างซ้ายผมเส้นเอ็นขาดครับ
ใช้งานไม่ได้ครับ
ผมดูแลเขา ทุกอย่างครับ

ตอนนี้หนูประกอบอาชีพคือขายลอตเตอรี่ค่ะ
มนต์ถึงแม้เขาจะพิการแต่ใจเขาก็สู้
พยายามดิ้นรนจะหาเงินมาใช้หนี้
พยายามจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยพี่ช่วยแม่

รู้สึกดีใจที่น้องมนต์ ถึงแม้จะพิการแต่อยากช่วยพี่
อยากช่วยเหลือครอบครัวทำหลายอย่างขายหลายอย่าง
เพื่อที่จะให้มีเงินใช้หนี้ค่ะ

ที่ทำให้ฝนต้องอยู่ตรงนี้

อย่างเวลาท้อเวลามีปัญหา
ก็จะมีครอบครัวให้กำลังใจ
เราจะลำบากหรือเราสุขคือเราอยู่ด้วยกัน
ลำบากก็ ต้องสู้
ขอแค่มีทุกคนอยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือกังวลเรื่องบ้าน
เพราะแม่เอาโฉนดบ้านแล้วก็ที่ดินไปจำนำค่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้องหาเงินต้นที่ไหนมาคืนเขา

ฝนก็จะไปใช้หนี้ทั้งในระบบและนอกระบบให้หมด

ก็อยากทำการเกษตรแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัว
ความพยายามต่อสู้เพื่อออกจากวงจรหนี้

เพราะรายได้ที่ทุกคนพยายามหามา
มันไม่พอกับดอกเบี้ยที่วิ่งไปทุกวัน
คนที่เป็นหนี้ต้องตกเป็นธาตุของดอกเบี้ย
เช่นครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่ฝนสวัสดีครอบครัวนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากี่ท่านครับเนี่ยมาหมดไหม?

ก็คืออยู่ในบ้านหลังนี้มากันทั้งหมดเลย

พี่ฝนครอบครัวเราเป็นหนี้มาจากอะไรครับ
หนี้ก้อนแรกก็มาจากหนี้ทกศค่ะ
กู้มาทำบ้านค่ะ
กู้มาทำบ้าน นานหรือยังครับ ค่ะ

แต่ก่อนเราอยู่แบบเป็นกระต๊อบค่ะหลังเล็กมาก
แล้วก็ผูกพังด้วยค่ะ

ก้อนที่สองก็คือกู้มาปลูกข้าวปลูกอ้อยค่ะ
ปลูกข้าวและปลูกอ้อยเพื่อขยายอาชีพ

ลงทุนอ้อยข้าว

ค่ะน้ำท่วมแล้วก็เสียหายหมดเลย

ในระยะที่เราปลูกข้าวปลูกอ้อยอยู่แม่ก็มาล้มป่วย

ทำให้ค่ะแม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เราก็ต้องไปกู้เขาเพิ่มมาอีก
เพื่อที่จะมารักษาแม่ด้วย

ต่อมาอีกก้อนหนึ่งที่กู้
ได้กู้มาอีกก้อนหนึ่ง
ก็เพื่อที่จะมาลงทุนขายลอตเตอรี่

รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะหนี้
หนี้ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่นบาทค่ะ

คือไม่ได้ตามที่เป้าที่เราไปกู้มา

ยังมีค่ากับข้าวค่ากับปลาเลี้ยงหมุนเวียนกันได้

แต่ตอนนี้พอมันก็ไปกับน้ำหมดเลย

ปีไหนอะครับจำได้ไหมแม่
เป็นมาตั้งแต่ปีห้าสามห้าสี่จ้ะ
ที่เริ่มเป็นเลยและเริ่มออกอาการเนี่ยนะครับ

ที่ที่ก่อนที่มันจะหนักแม่ก็ตัดอ้อยได้
แต่มันก็มีอาการปวดมากรุนแรงมาก
ถึงกับล้มแล้วก็มีดก็หลุดมือแล้วขึ้นมาก็ล้ม
หลังจากนั้นมาแม่ก็ทำงานอีกไม่ได้
ป่วยหนัก ลุกเองก็ไม่ได้
ฝนก็ต้อง ช่วย ป้อนข้าวป้อนน้ำแม่
แม่จริงแล้วลุงมะตอยมันเป็นจากอะไรที่หมอเขาบอกอะครับ
มันเกิดจากกฎยูนิคในร่างกายเรามันเยอะ

จ๋าเห็นบอกว่าโรคนี้เวลาถ้ายิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวอย่างนี้
มันปวดแล้วมันปวดสุดเลยเหรอ

ที่แม่ปวดสุดเลยอาการเป็นยังไงบ้างแม่ปวดมากขนาดไหนครับ

ก็ต้องอดทนต้องกินยา
ก็ไปหาหมอจ้ะ

รักษายังไงอะ ก็ แล้วก็ควบคุมใน

พวกผักทอดยอดอะไรพวกนี้ก็ห้ามเลยสิครับใช่ป่ะแม่

แม่จ๋า ตอนนี้ทุกข์ที่สุดและห่วงที่สุดของแม่คืออะไรครับ?
แม่ก็ห่วงห่วงกลัวเขาจะมายึดที่ที่ที่ทำกินของเราและบ้านเรา
ก็ลูกหลานจะไม่มีที่จะอยู่
ก็กลัวหนี้มันจะตกทอดถึงลูกถึงหลาน

เพราะบางทีแล้วเนี่ยถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย
แต่ถ้าเราไม่มีหนี้เนี่ยมันไม่ต้องภาวะพวง

แต่นี่จะกินไปก็ยังจะไม่มี

ทำขนมโดนัท แล้วก็ขายลอตเตอรี่
แล้วก็ขายเสื้อผ้าค่ะ
แล้วก็ถักตุ๊กตาหน้ารถค่ะ

สี่ห้าอาชีพได้แล้วค่ะ
นี่ถ้าเล่นลิเกได้สงสัยเล่นแล้วเนี่ย
อะไรที่เป็นเงินเป็นทองทำหมดเลยเหรอ?

หนูเคยท้อไหมพี่ถามจริง

แต่เห็นบอกว่าท้อได้ไม่นานใช่ไหมน้องมนต์

และอะไรที่เป็นกำลังใจให้มนต์ลุกขึ้นมาสู้อีก

ก็อยากจะช่วยแม่ช่วยพี่สาวค่ะ
ตรงช่วงขานี้นะบอกว่าเดินไม่ได้เลย

แล้วเวลานั่งนานนานก็จะปวดค่ะ
แม่เขาเกิดมาร่างกายเขาสมบูรณ์ไหม

สาเหตุก็เขาป่วยจ้ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไขสันหลังเสื่อมที่คุณหมอท่านบอกนะจ๊ะ
ไขสันหลังเสื่อมด้วย
แต่เห็นบอกว่านะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ช่วยดูแลน้องมนต์

มนต์นี่นะ เป็นจิตอาสาด้วยนะครับใช่ไหม

การเป็นจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ
ทำให้มนต์นี้พบรักกับพี่ตั้งที่ชมรมจิตอาสานี่เอง

คือวันนั้นมันเป็นวันคนพิการสากลค่ะ
แล้วก็เลยมาเห็นพี่เขาหล่อน่ารักดีค่ะ

ชอบที่เขาใจดีครับที่เขามีจิตใจเผื่อแผ่คนอื่นครับเขาก็น่ารักด้วยครับ
ตั้งคบหากันมานานแค่ไหนฮะ

เวลาไปก็คือจะไปด้วยกันอย่างนี้เหรอครับ

พี่ตั้งนี่นะถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคือเราจะไม่รู้เลยนะว่า
ก็ดูเหมือนเขาสมบูรณ์แล้วหนูหนูเป็นอะไรอะลูก
เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ปีครับ

มอเตอร์ไซค์กับกระบะครับจะมีรถน้ำแข็งออกมาจากซอยยี่สิบสี่
แล้วผมก็มาทางตรง พอดีจะเป็นไฟกระพริบพอดีครับ ก็เลยประสานงานกัน
ก็เลยอย่างที่เป็นนะฮะหนูแล้วมันนานแค่ไหนกว่าที่มันจะมีอาการที่ว่าเฮ้ยแขนเราเริ่มผิดรูปผิดร่างอะ

ใช่ครับแขนไม่มีแรงเลยครับไม่มีแรงยกไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วตอนนี้มันรู้สึกยังไงบ้างคะยกขึ้นได้ไหม?

แต่ว่าก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกับที่เราเคยแขนดีเมื่อก่อนนี้

ขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มครับพี่เอกเป็นสามีของพี่ฝน
ก็นี่ก็เป็นกำลังหลักของบ้านหลังนี้เหมือนกันพี่เอกทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ทำทุกอย่างครับทำนาทำไร่อ้อย
ไปตัดอ้อยตัดอะไรเห็นบอกก็ไปกันสองคนผัวเมีย

ไปด้วยกันเพราะว่าตอนนี้แม่ก็ไม่ไหวแล้ว

อื่นเขาก็ไม่ไม่ไหวมีแต่พวกเราที่กำลังดีหน่อย

แล้วถ้าวันไหนไม่มีอ้อยให้ตัดแล้วทำอะไรกัน
ก็ฉีดยาครับค่าย่า

แล้วใส่อะไรป้องกันป่ะ

ต้องใส่นะจะได้อยู่ดูแลกันไปนานนะพี่เอกนะ

เพราะเห็นบอกว่าภาระมันหนักเหลือเกินเราก็ล้มไม่ได้นะป่วยไม่ได้นะ

เพราะอย่างที่บอกนะครับว่ายังไงเวลาไปตัดไปฉีดอะไรก็แล้วแต่ต้องคอยระมัดระวังคอยบอกเขานะ

หนูช่วยอะไรในบ้านกันบ้างอะลูก

ก็กวาดบ้าน

อีกหนึ่งสาวแล้วลูกหนูทำอะไรน้องนัท
กวาดบ้านทำกับข้าว

เฟสแล้วลูกตัวเล็ก
ช่วยทำอะไรได้บ้างลูกเอ้ย

คณิตศาสตร์ลูก

ใจดีเพื่อนหนูเยอะไหมเพื่อนโรงเรียนเยอะไหม

เยอะเหรอลูกเหรอตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เรียนบวกเลขเก่งนะลูก

จริงแล้วครอบครัวของเราเนี่ยที่มาในรายการ

เรื่องหนี้ค่ะหนี้ที่บอกว่า
ถ้าเราไม่เร่งดำเนินการใช้เขา

ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
หนี้ของบ้านหลังนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต

จะนำทุนก้อนนี้ไปทำอะไรก่อนเลยครับ

คนก็จะเอาไปรักษา

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เล็งเห็นว่า

และเป็นโอกาสที่เราจะสามารถ

จะสามารถไปใช้หนี้ใช้สินได้
ไปช่วยเหลือคนในครอบครัวเราได้
ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวนะครับ
ช่วงหน้าคงต้องร่วมกัน

ขอให้โชคดีกับการตอบคำถามสี่ข้อ
คุณผู้ชมครับพลังของครอบครัวนะครับจะเป็นลมใต้ปีกที่พยุงครอบครัวนี้

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่ฝนนะครับ
ว่าจะสามารถมีทุนไปต่อลมหายใจได้หรือไม่

เลขใดเป็นประจำ
ก็ดูชนะทิพย์บ่อยครับก็เห็นเขาใส่เสื้อเบอร์สิบแปดตลอด